คุณผู้ชมคะดูอุบัติเหตุกันหน่อยค่ะสอง เหตุการณ์มีทั้งที่กรุงเทพแล้วก็มีที่อยุธยาดูที่อยุธยาก่อนเป็น เหตุการณ์สลดที่เกิดขึ้นเนี่ยนะคะคราวนี้เนี่ยเป็นทั้งปลัดทั้งผู้ใหญ่บ้านอีกสองคนเพิ่งกลับจากกินเลี้ยงมาปรากฏว่ารถเสียหลักข้ามเลนค่ะพุ่งไปชนกับรถพ่วงครับครับทำให้ฟากฝั่งรถที่มีปลัดมีผู้ใหญ่บ้านนั่งมาเนี่ยนะคะเสียชีวิตค่ะเหตุการณ์นี้เกิดขึ้นเมื่อคืนเลยตำรวจส
นครหลวงได้รับแจ้งว่ามีอุบัติเหตุเป็นรถเก๋งเนี่ยชนกับรถพ่วง จุดที่เกิดอุบัติเหตุคือถนนสายนครหลวงบ่อโพงอำเภอนครหลวงที่จังหวัดพระนครศรีอยุธยานะคะตอนที่ตำรวจไปถึงเนี่ยเห็นเลยว่ากู้ภัยเขากำลังใช้อุปกรณ์ตัดทางเนี่ยต้องช่วยเหลือคนที่ติดอยู่ในรถเก๋งเป็น Honda Civic สีดำนะคะสภาพดูสิพังยับไปทั้งคันเลยค่ะเจ้าหน้าที่ใช้เวลาชั่วโมงกว่าถึงจะช่วยทั้ง
พอช่วยออกมาปรากฏว่านายสราวุธ สังขอประภัยซึ่งเป็นผู้ใหญ่บ้านหมู่เก้าที่ตำบลธนูอำเภออุทัยเนี่ยเป็นคนขับรถ Honda Civic นะ
แต่ว่าตอนช่วยออกมาได้นี่คือเสียชีวิตแล้วค่ะ ส่วนนายพินโยผู้ใหญ่บ้านหมู่สิบตอนแรกก็ได้รับบาดเจ็บสาหัส ต่อมาก็เสียชีวิตเป็นรายที่สองนะคะ
กู้ภัยเนี่ยก็พยายามปั๊มหัวใจยื้อชีวิตสุดท้ายก็เสียชีวิตในที่เกิดเหตุเท่ากับว่าอุบัติเหตุครั้งนี้
คนขับรถพ่วงเนี่ยนะเขาขับรถบรรทุกถ่านหินจะเอาไปส่งที่ปราจีน

แล้วเสียหลักข้ามเลนพุ่งมาชนกับรถพ่วงอย่างจังเลย
คนขับรถพ่วงพยายามหักหลบแล้วนะ

เบื้องต้นจากการสอบถามเพื่อนผู้ตาย
ก็ทราบว่าทั้งผู้ใหญ่บ้านแล้วก็ประหลัดเนี่ยนะคะ
เดินทางมาจากงานเลี้ยงวันเกิดของเพื่อน

พองานเลี้ยงเลิกก็จะกลับบ้านพักที่อุทัย
อันนี้เป็นเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นที่อายุทยา
ส่วนที่กรุงเทพมหานครเมื่อคืนตีสองค่ะ
คุณผู้ชมมีอุบัติเหตุ
โค้งตรงนี้เขาเรียกว่าโค้งร้อยศพ
ตรงก่อนถึงสารอาญารัชดาเนี่ยค่ะ

แล้วก็หลุดโค้งตรงข้ามสารอาญา

คนขับอัดก๊อปปี้เสียชีวิตอยู่ในรถนะคะ
กู้ภัยป่อเต็กตึงต้องใช้อุปกรณ์ตัดทาง

เป็นผู้ชายค่ะอายุประมาณ สามสิบถึงสี่สิบ ปี
แล้วก็จากการสอบถามรอปภที่อยู่ใกล้จุดที่เกิดเหตุเนี่ยนะ
รอปภบอกว่าได้ยินเสียงดังมาจากถนนรัชดาฝั่งขาเข้า
ทีนี้รอปภเดินไปดูก็เห็นว่ารถกระบะคันนี้

ไม่ได้ยินเสียงเบรกเอี๊ยดไม่มีเลย
ก็อาจจะเป็นเพราะว่าฝนตกทำให้ถนนลื่น

แล้วจากการสอบถามญาติของผู้เสียชีวิตนี่นะคะ
ผู้เสียชีวิตคือนายปรเมษห้องฮีรัน
บอกว่าก่อนเกิดเหตุเนี่ยตัวนายปรเมฆขับรถออกมาจากตลาดสะพานใหม่
จะไปซื้อของที่ตลาดคลองเตย

มาเกิดอุบัติเหตุตรงโค้งร้อยศพหน้าศาลอาญารัชดาเสียชีวิตก่อนนะคะ
นี่เป็นสองจุดของอุบัติเหตุที่เกิดขึ้นนะคะ